มาดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ

ให้ทางช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ย

ท่านก็ไปฉีดยาอะไรบางอย่างมา

มันกระทบต่อเรื่องผมที่ร่วงนะครับ
แต่ว่าจะถึงงานแต่งแล้วจะทำอย่างไร

คุณผู้ชมนี่ขออภัยเพราะว่า

สภาพผมของเธอสภาพร่างกายของเธอ
มันเป็นแบบนี้แหละครับทีนี้งานแต่ง
ก็ต้องเป็นวันที่เจ้าสาวสวยที่สุด
วันสำคัญที่สุดในชีวิตด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้นะ

ผมว่าอาจจะทะลุสองล้านแล้วด้วย

นางสาวการอายุยี่สิบเจ็ดปี

เจ้าสาวบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคม

กระทั่งในวันงานแต่ง

เนรมิตความสวยงามให้เธอ

คือหนึ่งเดือนก่อนแต่งผมมันยาวไม่พอ
อาทิตย์หนึ่งก่อนแต่งผมก็ยังไม่ขึ้นพอ

ผมเป็นแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
และวันแต่งงานของเธอสามสิบเอ็ดตุลาคม

บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคุณว่าที่เจ้าสาว
เดี๋ยวจะเนรมิตให้สวยดั่งใจเลย

สักนิดหนึ่งชื่นชมเขานิดหนึ่งนะฮะคือพี่ไพศาลสุขนัชชานะฮะอายุสามสิบปีเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็นายรัฐ

ปกติก่อนรับงานแต่งหน้าทำผมเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จะขอดูรูปเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้น

จะได้วางแผนในการแต่งหน้าทำผม

อุปกรณ์อุปกรณ์ก็ต้องเอาไปใช่ไหมฮะ

ผมเจ้าสาวบางกว่าในรูปครับ

รับว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่ยากที่สุดเหมือนกัน
แต่ในที่สุดก็ช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น

ระหว่างแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวนะ

ส่งยิ้มให้กำลังใจกับเจ้าสาวตลอดเวลา

เมื่อเห็นสีหน้าแววตาของเจ้าสาว
เมื่อช่างเขาเนรมิตให้สวยแบบนี้นะฮะ

วันสำคัญของคนทั้งคู่

สวยมากเลยเป็นภาพที่ประทับใจนะคะ

สำหรับคนสองคนที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน